ยังอยู่ที่เรื่องของการเมืองคุณผู้ชมครับ
จากการวิเคราะห์ของสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองกับเรื่องของมาตรการรัฐบาลแล้ว
ต่อกันที่เรื่องของร่างรัฐธรรมนุนฉบับใหม่คุณผู้ชมครับ
หลังจากที่ทางด้านของคณะกรรมการร่างรัฐมนุนนั้น
มีการกำหนดคุณสมบัติของกรรมการในองค์กรอิสระออกมาใหม่
ตามร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แน่นอนคุณผู้ชมไปส่งผลกระทบกับสามองค์กรอิสระครับ
ที่อาจจะไปเข้าข่ายกับปัญหาเรื่องของคุณสมบัติไม่ครบ
หรือว่าขาดคุณสมบัติการเป็นกรรมการในองค์กรอิสระนะครับ
พาคุณผู้ชมมาดูกันก่อนนะครับว่าสามองค์กรมีองค์กรใดบ้าง
และบุคคลใดบ้างที่เข้าข่ายเรื่องของการขาดคุณสมบัติการเป็นกรรมการในองค์กรอิสระนะครับ
มาเริ่มกันที่องค์กรแรกองค์กรอิสระนี้คือสารรัฐธรรมนูลคุณผู้ชมครับ
เขามีการกำหนดออกมานะครับในกฎหมายตามมาตรา สองร้อย วงเล็บ สาม และวงเล็บ สี่
ว่าการสัญหากรรมการในองค์กรอิสระของสารรัฐธรรมนุนนั้นต้องสัญหาเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับ
ที่จะต้องมาจากทางด้านของนิติศาสตร์รวมทั้งรัฐศาสตร์ด้วยและต้องเป็นศาสตราจารย์มาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าห้าปีครับ
เมื่อมีการกำหนดคุณสมบัติแบบนี้จะมีทั้งหมดสามท่านที่อาจจะไปเข้าข่ายขาดคุณสมบัติ
ท่านแรกตามที่ปรากฏดังต่อไปนี้คุณผู้ชม คุณทวีเกียรติมีนักกนิตนั่นเองนะครับก็ถือว่าอาจจะเข้าข่ายเรื่องของการขาดคุณสมบัตินะครับตามคุณสมบัติที่ปรากฏ
นั้นในช่วงของการสัญหานั้นก็ทำให้อาจจะขาดคุณสมบัติในการเป็นกรรมการในองค์กรอิสระด้วย
อีกหนึ่งท่านที่จะเข้าข่ายเรื่องของการขาดคุณสมบัติคือคุณปัญญา อุชชาชน
ท่านนี้ไม่เคยเป็นศาสตราจารย์มาก่อน
รวมทั้งตำแหน่งสุดท้ายของท่านเองนั้นก็เป็นเพียงที่ปรึกษาของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะครับคุณผู้ชม
ทั้งหมดทั้งมวลขององค์กรนี้ทั้งสามท่านก็ถือว่าขาดคุณสมบัติตามกฎหมายมาตราสองร้อยวงเล็บสี่นะครับตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ
มาต่อกันกับอีกหนึ่งองค์กรที่ต้องไปดูกันกับองค์กรของปปช.
คุณผู้ชมครับ ทางด้านขององค์กรนี้ก็อาจจะมีการเข้าข่ายขาดคุณสมบัติด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
วางหลักเกณฑ์ตามมาตรา สองร้อยสิบหก นะครับ วงเล็บ สาม ประกอบมาตรา สองร้อย
กำหนดให้พ้นจากข้าราชการทางการเมืองมาแล้วเนี่ยต้องพ้นมาอย่างน้อยสิบปี
และต้องมีคุณสมบัติตามมาตรา สองร้อยสาม
ซึ่งพอเป็นแบบนี้แล้วก็มีรายชื่อของพลตำรวจเอก
วัชรพลประสานราชกิจนะครับเป็นประธานปปช.
เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อย
จึงยังไม่ถึง สิบ ปีครับตามที่ร่างรัฐธรรมนูญอันใหม่นั้นมีการกำหนดเอาไว้ครับ
ส่วนนายนรงรัฐอมริตและก็นายปรีชาเลิศกมลมาศ
เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองเลขาธิการปปช.
แล้วก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นเลขาธิการปปชเทียบเท่ากับอธิบดีและก็หัวหน้าส่วนราชการ
แต่ว่าระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งจนถึงวันสัญหาเป็นปปชของทั้งคู่นั้นยังไม่ถึง ห้า ปี
สุดท้ายก็อาจจะเข้าข่ายขาดคุณสมบัติไปด้วยครับ
ในส่วนของนายวิทยาอาคมพิทักษ์นะครับเคยดำรงตำแหน่งเป็นคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินปี สองพันห้าร้อย
เข้าลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สองร้อยสิบหก วงเล็บสาม ประกอบมาตรา สองร้อยสอง วงเล็บหนึ่ง เคยดำรงตำแหน่งกรรมการในองค์กรอิสระด้วยนะครับ
อีกหนึ่งองค์กรอิสระคือองค์กรสุดท้ายก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.
มีชื่อของนายประวิทย์รัตนเพียรครับซึ่งท่านนี้เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งการที่เคยเป็นก็ทำให้เป็นลักษณะต้องห้ามตามร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
และก็ยังเคยเป็นดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงปี สองพันห้า
ตำแหน่งมาจากการเป็นข้าราชการทางการเมืองเพียงเจ็ดปี
ก็ขาดคุณสมบัติเพราะว่าต้องพ้นมาสิบปี
ตามที่กำหนดเอาไว้ในคุณสมบัติใหม่ของกรรมการร่างรัฐธรรมนุน
ก็ถือว่าท่านนี้อาจจะเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามของการเป็นกรรมการในองค์กรอิสระ

นี่ความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้